เรียนท่านประธานที่เคารพดิฉันธีรรัตน์สำเร็จวานิช
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทย
ในวันนี้ดิฉันขอร่วมอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลเป็นลายบุคคล
ตามมาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง ที่ระบุว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีบริหารราชการแผ่นดินผิดพลาดบกพร่องล้มเหลว
จงใจฝ่าฝืนรัฐธรรมนูลกฎหมายมาตรฐานจริยธรรม
ปล่อยปะละเลยละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
เอื้อประโยชน์พวกพ้องไม่ปฏิบัติตามคำแถลงนโยบายรัฐบาล
มีพฤติกรรมที่ปล่อยให้มีการละเมิดสิทธิมนุษยชน และทำลายผู้เห็นต่าง
ปล่อยปะละเลยให้มีการทำลายประชาธิปไตยแบบระบบรัฐสภา
จากที่ประเทศของเรานะคะเคยอยู่ในเส้นทางของการพัฒนาประชาธิปไตย
ที่มั่นคงและยั่งยืนจากที่ประชาชนเคยมีความหวังว่า
รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งโดยคนส่วนใหญ่ของประเทศ
จะนำพาโอกาสและชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมาสู่ทุกคนในประเทศนี้
แต่ด้วยน้ำมือของผู้นำที่ชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ทำให้ได้ประชาธิปไตยที่กลับสู่วงจรอุบาทอีกครั้งหนึ่ง
กว่าแปดปีนะคะในการอยู่ในอำนาจของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ประชาธิปไตยของไทยถอยหลังและตกต่ำลง
ประชาชนส่วนใหญ่ค่ะเห็นพ้องตรงกันว่า
พลเอกประยุทธ์เป็นปฏิปักษ์ต่อระบอบการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
และเป็นผู้สร้างวิกฤตประชาธิปไตยครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์การเมืองไทย
ถ้าหัวใจหลักของระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภาคือหลักการที่ว่า
อำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศเป็นของประชาชน
ดังนั้นรัฐบาลที่ถูกต้องและชอบทำในระบอบประชาธิปไตย
จึงควรต้องเป็นรัฐบาลที่มีองค์ประกอบสามด้านด้วยกันค่ะ
ด้านที่หนึ่งนะคะต้องเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งตามเจตนารมณ์ของประชาชนส่วนใหญ่
และต้องผ่านกติกาที่ถูกต้องและชอบทำ
ข้อที่สองค่ะต้องเป็นรัฐบาลที่ใช้อำนาจของฝ่ายบริหาร
โดยเคารพอำนาจและกระบวนการทำงานของฝ่ายนิติบัญญัติที่เป็นผู้แทนของพี่น้องประชาชน
และข้อที่สามนะคะต้องเป็นรัฐบาลที่ใช้อำนาจเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนคนไทย
และต้องใช้อำนาจโดยเคารพและไม่ละเมิดสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานของประชาชนค่ะ
แต่ท่านประธานคะตลอดแปดปีที่ชะตากรรมของคนไทยและประชาธิปไตยไทย
ต้องตกอยู่ในมือของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรี
ที่มีที่มาที่ไม่ชอบธรรมค่ะ
และทั้งในแง่ของการใช้อำนาจที่ขัดหลักนิติรัฐนิติธรรม
ทั้งการกดขี่ข่มเหงดูถูกประชาชน
ได้ทำลายหัวใจของประชาธิปไตยแบบรัฐสภาอย่างให้อภัยไม่ได้
จนทำให้โอกาสในการพัฒนาประชาธิปไตยที่เราเคยมี
เมื่อก่อนปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดกลับกลายเป็นวิกฤต
สร้างความเสื่อมถอยของประชาธิปไตย
จึงไม่เคยปฏิบัติตนตามระบอบประชาธิปไตย
และทำให้เป็นจุดเริ่มต้นของความผิดพลาดในการบริหารงาน
และไม่ได้รับการยอมรับจากประชาชน
ผลเอกประยุจันทร์โอชานะคะได้ทำลายประชาธิปไตย
ในระบบรัฐสภาสามด้านด้วยกันดังนี้ค่ะ
ด้านที่หนึ่งนะคะพลเอกประยุทธ์ทำลายประชาธิปไตย
ผ่านการทำลายกติกาท่านฉีกกติกาฉบับเดิมทิ้ง
เขียนกติกาขึ้นมาใหม่ให้เป็นกติกาที่เอื้อต่อการ
สืบทอดอำนาจของตัวท่านเอง
ดิฉันขอเรียกว่านี่คือการปล้นอำนาจเขามา
แล้วเขียนกติกาขึ้นมาใหม่โดยยัดเยียดให้ตัวเองอยู่ในอำนาจต่อไป
ข้อที่สองนะคะพลเอกประยุทธ์เป็นผู้ทำลายประชาธิปไตย
โดยการครอบงำรัฐสภา ดิฉันขอให้คำจำกัดความประชาธิปไตย
ในแบบพลเอกประยุทธ์ว่าเป็นประชาธิปไตยแบบงูเห่ากินกล้วย
ข้อที่สามค่ะพลเอกประยุทธ์เป็นผู้ทำลายประชาธิปไตย
ด้วยการริดลอนและละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชน
ดิฉันจะขอเริ่มต้นนะคะด้วยการย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า
ผลเอกประยุทธ์เป็นผู้นำที่ปล้นอำนาจเขามาฉีกกติกาเดิม
และเขียนกติกาใหม่เพื่อยัดเยียดให้ตัวเองได้อยู่ในอำนาจต่อ
ทุกท่านคงจำได้นะคะในการรัฐประหารเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพัน
คือจุดเริ่มต้นของวิกฤตประชาธิปไตยไทย
ที่ส่งผลกระทบต่อเนื่องยาวนานมาจนถึงปัจจุบัน
ผลเอกประยุทธ์นะคะซึ่งในขณะนั้นดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบก
ได้ใช้กองทัพเข้ายึดอำนาจจากรัฐบาลพลเรือน
ที่มาจากการเลือกตั้งโดยประชาชนท่านฉีกรัฐมนูลปีพศ
ที่มาจากการลงมติโดยประชาชนทิ้ง ท่านยังได้ใช้กำลังทหาร
เข้าจับกลุ่มฝ่ายบริหารในขณะนั้นไปกุมขังเอาไว้
แล้วก็ใช้อำนาจเล่นงานผู้เห็นต่างทางการเมืองหรือผู้ที่ต่อต้านท่าน
ทั้งด้วยการดำเนินคดีและด้วยการจับไปปรับทัศนคติ
หลายคนค่ะต้องลีภัยออกนอกประเทศ
และหนึ่งในนั้นนะคะก็คือคนที่ท่านถามหาเมื่อวันแรกของการอภิปรายไม่ไว้วางใจว่า
คนเก่งอยู่ที่ไหนเอากลับมาให้ได้
ดิฉันขอเรียนดังนี้ค่ะท่านไม่ต้องกลัวนะคะ
คนเก่งคนนั้นอยู่ในใจของพี่น้องประชาชนคนไทยเสมอค่ะ
ผลเอกประยุทธ์นะคะยังได้ใช้อำนาจในฐานะหัวหน้าคอสช.
ออกประกาศคำสั่งหลายร้อยฉบับค่ะ
ทุกวันนี้ยังเป็นมรดกร้ายต่อระบอบประชาธิปไตยไทย
มีการใช้มาตราสี่สิบสี่ออกคำสั่งอะไรก็ได้
ทั้งการถอดถอนแต่งตั้งโยกย้าย
การระงับการทำงานของเจ้าหน้าที่ของรัฐ
โดยที่ท่านไม่ต้องรับผิดชอบอะไรทั้งสิ้น
เมื่อถึงช่วงที่จะบอกว่าจะคืนอำนาจให้กับประชาชนค่ะ
ท่านก็ใช้อำนาจในมือที่ท่านมีเนี่ยค่ะ
แทนฉบับเดิมที่ท่านฉีกทิ้งไป รัฐธรรมนูญฉบับใหม่นี้เลวร้ายแค่ไหน
ก็อย่างที่มีรัฐมนตรีในคณะนี้ท่านหนึ่งได้บอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ออกแบบมาเพื่อพวกเรา
และที่เป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่พวกเรารู้กันดีว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับลายพราง
ดิฉันนะคะไม่อาจสรุปเป็นอื่นไปได้เลยค่ะว่า
รัฐมนุนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้
เป็นกติกาสูงสุดที่ทั้งบิดเบี้ยวและไม่สะท้อนเจตนารมณ์ของประชาชน
เป็นรัฐมนูลที่ถูกเขียนขึ้นโดยมีเป้าหมายเพื่อช่วยให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ได้สืบทอดอำนาจต่อไปเท่านั้น
ไม่ใช่รัฐมนูลที่ต้องการคืนอำนาจให้กับประชาชน
ไม่ใช่รัฐมนูลที่ต้องการคืนประชาธิปไตยที่แท้จริงให้กับคนไทย

ผลเอกประยุทธ์นะคะอาจที่จะอยากลุกขึ้นมาตอบว่า
ตัวเขาเองนั้นมาจากระบอบการเลือกตั้งในระบบประชาธิปไตยอย่างถูกต้อง
มาตามรัฐมนูลที่ผ่านการเห็นชอบจากประชาชน
ไม่ต้องพึ่งอำนาจของสวที่ตัวท่านเองแต่งตั้งเข้ามา
และผลเอกประยุทธ์ก็ยังกล้าเรียกตัวเองด้วยนะคะ
ตนเองนั้นเป็นนักประชาธิปไตยคนหนึ่ง
เมื่อวานนี้ค่ะพี่ชายท่านเพิ่งชี้บอกว่า
คนนี้ที่เป็นคนปฏิวัติเข้ามาเป็นคนยึดอำนาจรัฐบาลของนายกยิ่งรักเข้ามา
ท่านก็ยกมืออย่างน่าชื่นตาบานทำเป็นเรื่องตลกโปรกฮาไปค่ะ
มันผิดกาลเทศะอย่างยิ่งทำผิดต่อประเทศขนาดนี้ยังไม่รู้ตัว
แล้วยังมีหน้ามาลอยหน้าลอยตาอยู่ในสภาที่เป็นพื้นที่ของพี่น้องประชาชนอีก
ได้ยังไงคะ ไม่อายตัวเองบ้างหรือ
ดิฉันก็ยังสงสัยนะคะในความเบอร์ไหนของท่านเนี่ยค่ะ
ดิฉันจึงขอเตือนความจำนะคะให้พลเอกประยุทธ์จันโอชา
ได้เข้าใจและโปรดยอมรับความจริงว่า
ท่านไม่ได้มาตามกติกาที่ชอบทำตั้งแต่แรก
กระบวนการการทำประชามติเพื่อรับร่างรัฐมนุนปี หกสิบ
อยู่ในบรรยากาศที่จำกัดสิทธิเสรีภาพ
มีผู้ที่รณรงค์สนับสนุนรัฐมนูญฉบับปีหกสิบ
สามารถทำได้อย่างเสรีค่ะ
สามารถใช้ทรัพยากรของรัฐงบประมาณของรัฐก็ได้
แต่ในขณะเดียวกันนะคะสำหรับผู้ที่เห็นต่าง
กับรัฐมนูลปีหกศูนย์นั้นกลับถูกจับขึ้นสารทหารค่ะ
ถูกดำเนินคดีมากมาย
สสทัศนีบุรณปกรณ์ก็เป็นท่านหนึ่งที่ถูกจับ
จากการลนลงไม่เห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญปี หกสิบ
นี่ค่ะสสพักเพื่อไทยโดนจับเหมือนกันขึ้นสารทหารด้วย
นี่เหรอคะที่บอกว่าเป็นการเปิดให้ทำประชามติอย่างเสรี
ด้วยเหตุการณ์นั้นค่ะมันทำให้พี่น้องประชาชน
ขาดการรับรู้ข้อมูลอย่างรอบด้าน
เพราะฉะนั้นนะคะตัวของพลเอกประยุทธ์เอง
รวมถึงองค์คาพยพทั้งหลาย ไม่มีไม่มีหน้าที่จะมาเสนอหน้า
บอกว่าตนเองเข้ามาอยู่อำนาจด้วยความชอบธรรม
ประการทั้งปวงค่ะ ในรัฐมนูลฉบับนี้นะคะ
ยังให้ความสำคัญกับความมั่นคงและหน้าที่ของรัฐ
เหนือเรื่องสิทธิและเสรีภาพของภาคประชาชน
บงการองค์กรอิสระที่ไม่อิสระ
ต้องทำงานตามคำสั่งของผู้มีอำนาจ
ที่ไม่มีความเชื่อมโยงใดกับประชาชน
อยู่เหนือกฎหมายและการตรวจสอบทุกอย่าง
และในแต่ละปีนะคะองค์กรเหล่านี้
ก็จะได้รับการสมนาคุณเป็นงบประมาณจำนวนมหาศาล
ซ้ำร้ายนะคะ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ค่ะ
ที่ทำให้ประชาธิปไตยถอยหลังลงคลอง

ซึ่งได้มาด้วยตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ที่ไม่เป็นประชาธิปไตยตามระบบรัฐสภาแบบสากล
ในประเทศที่ปกครองระบอบประชาธิปไตยจริงนะคะ
เขาจะกำหนดให้นายกรัฐมนตรีต้องเป็นสอสอก่อนค่ะ
และจึงค่อยเข้าสู่กระบวนการการ
เลือกให้เป็นนายกรัฐมนตรี
โดยเสียงส่วนใหญ่ในสภาผู้แทนราษดร
เพื่อสะท้อนความต้องการของประชาชน
ผู้แทนของพวกเขา
นายกรัฐมนตรีค่ะที่มีความชอบธรรม
จำเป็นต้องมีความเชื่อมโยงกับประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศ
แต่พลเอกประยุทธ์ไม่ใช่

ยังกำหนดให้สวจำนวนสองร้อยห้าสิบคน

ซึ่งก็คือพลเอกประยุทธ์จันโอชานั่นเอง
มีอำนาจในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ได้เท่ากับสอสอที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน

สวจำนวนสองร้อยห้าสิบคน
ที่มาจากการเลือกโดยพระเด็จการคนเดียว
กลับมีอำนาจในการเลือกผู้นำประเทศ
เท่ากับผู้แทนของประชาชน

ไม่เรียกพระเด็จการแล้วจะเรียกว่าอะไรคะ
ดิฉันถือว่านี่คือการบ่มเพาะ
เมล็ดพันธุ์แห่งความขัดแย้ง
ให้เกิดขึ้นในสังคมไทย

เพราะพักการเมืองค่ะที่ได้รับการเลือกตั้ง
ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองอย่างพรรคเพื่อไทย
กลับไม่ได้เป็นผู้นำในการจัดตั้งรัฐบาล
เพียงเพราะความเฮียนกระหือรือ
ของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
อยากจะดำรงตำแหน่งนายก

แม้แต่สิ่งที่เป็นการขัดหลักการประชาธิปไตย
ใช้องค์กรอิสระที่มาจากการลากตั้ง
กำจัดพรรคการเมืองฝั่งตรงข้าม

ให้กับผู้แทนแล้วก็ให้พี่น้องประชาชน

ในวันนี้ท่านยังมาลังลอยหน้าลอยตา

เหมือนกันว่าจะต้องใช้คำพูดอะไรกับท่านดี
ผลเอกประยุทธ์นะคะออกแบบระบบการเลือกตั้ง
ที่เอื้อให้มีพักปัดเศษ

ที่มีสูตรคำนวณสุดพิษดารค่ะ

มีการกำหนดให้บัตรเลือกตั้ง

และสสระบบบัญชีรายชื่อเป็นคนละเบอร์กัน
การทำเช่นนี้นะคะท่านประธาน
นอกจากไม่เกิดประโยชน์ใดแล้ว

ทำลายประชาธิปไตยนั่นก็คือการแทรกแซงและครอบงำรัฐสภา
ในการอภิปรายวันแรกนะคะทางท่านผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร
แพทย์ชนน่านศรีแก้วนะคะได้กล่าวถึงสภากล้วยกันไปบ้างแล้ว
ดิฉันเชื่อว่าท่านประธานและพี่น้องประชาชนที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้
คงเคยได้ยินข่าวเรื่องการแจกกล้วยของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันโอชาบ่อยครั้งค่ะ
แล้วก็ในสภาแห่งนี้นะคะก็เคยมีท่านสสหลายท่านได้แฉถึงกระบวนการแจกกล้วยในสภา
เป็นจำนวนเงินมูลค่านับล้านนะคะ
แจกเพื่อยกให้ผ่านกฎหมาย
มีการแจกกล้วยเพื่อยกมือให้ไว้วางใจรัฐมนตรี
และก็ยังมีการแจกกล้วยเพื่อที่จะรักษาเก้าอี้ของตนเองไว้ด้วย
รัฐมนตรีที่นั่งอยู่ข้างหน้าบนบัลลังก์นี้

เราก็ด้วยเราก็ด้วยหรือไม่หรือเปล่าคะดิฉันสงสัยอยู่
ความจริงนะคะระบบการแจกกล้วยและการเลี้ยงงูเห่านี้
เป็นเรื่องที่เคยมีมากในการเมืองไทย
ช่วงก่อนที่จะมีรัฐมนุนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ค่ะ
แต่หลังจากการประกาศใช้รัฐมนูลปี สองพัน
ประเทศไทยก็มีการพัฒนาประชาธิปไตย
และส่งเสริมการมีพักการเมืองใหญ่ที่เข้มแข็ง

ว่าความเลวร้ายนั้นจะกลับมาอีกในสมัยของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เลวร้ายถึงขั้นที่ว่ามีข่าวการซื้อขายกัน
มีการแจกกล้วยกันกลางสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้ค่ะ
แม้แต่วันแรกของการอภิปรายที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
สำนักข่าวหลายสำนักด้วยกันนะคะออกข่าวตรงกันหมดค่ะ
กล้วยว่อนสภา ราคาอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ล้านบาทต่อหัว
ต่อความไว้วางใจหนึ่งรัฐมนตรี
ราคาดีมากเลยนะคะกล้วยที่สภานี้
วันนี้ค่ะการเมืองไทยเดินมาถึงจุดที่ใช้กล้วยเป็นแรงจูงใจ
สำคัญในการชักชวนให้สอสอลงคะแนนไว้วางใจ
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีที่ถูกอภิปราย
ถามว่ากล้วยเหล่านั้นมาจากไหนคะก็มาจากภาษีของพี่น้องประชาชน
ทั้งจากนายทุนใหญ่ของพักการเมืองนะคะที่ให้ออกกฎหมาย
เพื่อเอื้อประโยชน์กันทางธุรกิจ
ทั้งจากการรับเหมาโครงการของรัฐแล้วก็การรับส่วนแบ่ง
หรือแม้แต่การกินส่วนต่างวัคซีนก็มีค่ะ
สัปปายสภาสถานแห่งนี้ก็ใช่นะคะคุณภาพต่ำมาก
ที่เราเห็นว่ามีน้ำรั่วทุกจุดที่เดินไป
ทั้งมีการรับเงินจากแก๊งพนันออนไลน์ทั้งค่าใต้โต๊ะ
จากการวิ่งเต้นตำแหน่งของข้าราชการ
ให้ตั้งข้อหาทั้งวันก็ตั้งไม่หมดค่ะมันเยอะมากจริง
แล้วก็ได้นำมาแบ่งนะคะซื้อตัวงูเห่าสสสวที่ไร้ศักดิ์ศรี
เพื่อใช้เป็นนั่งร้านให้ตนเองอยู่ในตำแหน่งต่อ
จากช่วงแรกค่ะที่ฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลมีเสียงที่ต่างกันแค่เล็กน้อย
แต่ปัจจุบันด้วยพลังกล้วย ตอนนี้เสียงฝ่ายค้านและรัฐบาล
ก็ค่อยทิ้งห่างกันมากขึ้น
ซีรีส์การแจกกล้วยเลี้ยงงูเห่ามีให้เราเห็นในหลายกรณีค่ะ
ตั้งแต่การยุบพักการเมืองหรือการขู่ว่าจะยุบพัก
จากนั้นก็ใช้กล้วยเพื่อล่อซื้อให้สอสอจำนวนหนึ่งย้ายพัก
จนยอมทรยศเจตนารมณ์ของประชาชนที่เลือกเข้ามา
นี่คือความถดถอยและเป็นการสร้างความอ่อนแอในระบบการเมืองไทย
ทำให้เสียงของพี่น้องประชาชนไร้ความหมาย
ทำให้การทำงานของสภาผู้แทนรัศดรไม่สง่างาม
จากการครอบงำของฝ่ายบริหาร
หรือจากการใช้งบประมาณแผ่นดินเป็นสิ่งล่อใจ
ในการเจรจาต่อรองกับพรรคปัดเศษ
เพื่อยกมือให้ไว้วางใจ
โดยไม่ต้องสนใจหลักเหตุผลว่าถูกต้องชอบทำหรือไม่
ทำให้สอสอที่ควรจะปฏิบัติหน้าที่
โดยดูความต้องการของพี่น้องประชาชนเป็นตัวตั้ง
ก็สนใจแต่เพียงว่าจะมีกล้วยมาเมื่อไหร่

โทรไปหาใครดีเพื่อขอติดต่อขอกินกล้วย
แล้วก็ไม่แคร์ความเดือดร้อนของประชาชนเลยค่ะ
หรือการแจกกล้วยให้สอสอฝ่ายค้าน
ไปขึ้นเวทีปลาใส
แล้วก็สนับสนุนฝ่ายรัฐบาลอย่างไม่ละอายใจ
ทั้งทั้งที่ยังไม่มีการประกาศยุบสภา
หรือเข้าสู่ช่วงของการเลือกตั้งรอบใหม่
และทั้งที่สอสอเหล่านั้นก็ยังเป็นสมาชิกของพรรคการเมืองอีกหนึ่งอีกพรรคหนึ่งอยู่
พวกท่านก็ทำได้โดยไร้ความละอายใจเป็นอย่างยิ่ง
ดิฉันได้มีโอกาสสนทนานะคะ
กับทูตต่างประเทศท่านหนึ่งค่ะ
ได้กล่าวถึงปรากฏการณ์งูเห่ากินกล้วย

มันเหมือนนักบอลที่เปลี่ยนทีมเล่นตามราคาค่าตัวที่ตกลงกัน

เพราะนั่นหมายถึงเป็นการเปลี่ยนอุดมการ
เป็นการใช้เงินซื้อขายตัวนักการเมือง

ของประเทศที่เป็นระบอบประชาธิปไตย
ดิฉันนี่น่าชาเลยนะคะหลังจากที่ทูตท่านนั้นได้บอก

แต่ดิฉันเกิดความอับอายที่ประเทศไทยของเรามีนักการเมืองเช่นนี้
ล่าสุดนะคะข่าวที่มีการแจกกล้วย
เพื่อสั่งการให้มีการเปลี่ยนมติของเสียงส่วนใหญ่ในวิบรัฐบาล
ให้เปลี่ยนสูตรการคำนวณสอสอแบบปาร์ตี้ลิสต์
จากเดิมที่จะโหวตรับสูตรคำนวณแบบหารร้อย
ให้เปลี่ยนไปโหวตรับสูตรคำนวณแบบหารห้าร้อยแทน
ซึ่งนี่เป็นทั้งการกระทำที่ทั้งขัดต่อรัฐธรรมนูล
เป็นการกระทำที่ทำลายหลักการแบ่งแยกอำนาจ
ระหว่างฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติ
และยังเป็นการแทรกแซงก้าวร่วงและครอบงำ
การทำงานของฝ่ายนิติบัญญัติอย่างร้ายแรงที่สุด
ดิฉันขอเวลาสักครู่ให้ทางท่านประธาน
ได้ดูคลิปข่าวที่ทางฝ่ายโสดจะเปิดในขณะนี้นะคะ

ก็มีข่าวประยุทธ์ ทุบโต๊ะในระหว่างประชุมครม.

คือ มันก็น่าสงสัยว่า
เอาแล้วประยุทธ์เนี่ยครอบงำสภาเปล่า
ตัวเองเป็นสสก็ไม่ได้เป็นครอบงำพรรคการเมืองหรือเปล่า
คอรมอวันนี้ประชุมนอกรอบ

ทางมาชัดเจน ผ่านห้าร้อย ห้าร้อย
และมีบางพรรคหลายพรรคตอนนี้
ส่งสัญญาณไปที่สสแล้ว

บิ๊กตู่บิ๊กป้อมจับมือตรงกันบอกว่า
จะใช้สูตรหาร ห้าร้อย นะคะ มาคำนวณสสบัญชีรายชื่อ
แล้วก็มีการส่งสัญญาณไปที่แกนนำในขั้วพรรคร่วมรัฐบาล
แล้วก็กลุ่มสวให้ทราบแล้วทำให้ตอนนี้ค่อนข้างชัดเจนแล้วค่ะว่า
พรรคร่วมรัฐบาลทั้งภูมิใจไทยแล้วก็พรรคเล็กเนี่ยสนับสนุนสูตร ห้าร้อย นี้แล้วนะคะ
ทุกวันอังคารเนี่ยปกติเขาจะมี coffee break เมื่อวานจังหวะ coffee break ของครมเนี่ย
มันได้เกิดเหตุการณ์ที่กลบทุกเรื่องเลย อยู่ๆนายกลุงตู่ก็ สะกิดระดับหัวหน้าพรรค
และเลขาธิการพรรค ของทุก พรรคร่วมรัฐบาล แยกวงของทุกพรรคร่วม รัฐบาล
เข้าห้อง แล้วก็คุยกัน นายกลุงตู่บอกกับทุกพรรคร่วมรัฐบาล ว่า
ผมจะเอา ห้าร้อย หมายถึงสูตรคำนวณสสปาร์ตี้ลิสต์
ค่ะ ใช่ค่ะ ที่เขากำลังต่อสู้กันอยู่ จะหารร้อยหรือหารห้าร้อย
อืม ใช่ค่ะ เพราะ ท่านนายก บอกจะหาร ห้าร้อยไง น่าสนใจนะน่าสนใจ ผม จะเอาห้าร้อย
แล้วก็แล้วก็ถามเรียงพรรคเลย พรรคไหนว่าไงพรรคไหนว่าไง ใช่ค่ะ
ค่ะท่านประธานค่ะขอบพระคุณที่อนุญาตให้เปิดคลิปได้
ท่านประธานครับ ขอใช้สิทธิ์ พาดพิงตามเสียหายตามข้อหกสิบเก้าครับ
ท่านประธาน ผมนายผมนายคารมพลพรกลาง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ครับ ครับผม
บัญชีรายชื่อ จังหวัดร้อยเอ็ดไม่บอกพรรคครับ ผู้อภิปรายได้
พาดพิงที่ทำให้ซึ่งผมดูในห้องนี้ไม่มี คนที่จะอภิปรายความได้
นอกจากผม ขออนุญาตท่านประธานอนุญาตนะครับ ครับเชิญเลยครับประท้วง
ท่านท่านต้องการที่จะประท้วงว่าปิดข้อบังคับ ประท้วงผู้อภิปรายครับ
ประท้วงผู้อภิปรายครับ การเสียดสีใส่ร้าย ผิดข้อบังคับเกี่ยวกับ
ข้อสิบเก้าครับ ครับเชิญครับเชิญครับ ต้องเรียนนะครับ
ผมเป็นคนหนึ่งที่ผู้อภิปรายกำลังกล่าวหา แม้ว่าผมอยู่ในลักษณะที่
พรรคถูกยุบ แล้วผมก็เคยประกาศแล้ว ไม่ต้องอ้อมค้อมครับ
ข้างหน้าจะไปอยู่พรรคภูมิใจไทย แต่
ไม่มีเหตุผลที่จะมากล่าวหาว่า คนที่เขาจะย้ายพรรคไม่ไปอยู่พรรคคุณ
แล้วเขาต้องไปรับอะไรหรือ ทำ อย่างนั้นเพราะเหตุผลอะไร
ครับ เดี๋ยวนะครับท่านท่านครับขออนุญาตนิดนึงอธิบายครับท่านท่านครับ
ให้ผมอธิบายนิดหนึ่งแล้วผมเสียหายเยอะครับท่านประธาน
ผมอยากจะเรียนว่าการเป็นนักการเมืองเขาต้องการพัฒนาบ้านเมืองครับ
เขายังอยู่ในพักที่เปิดโอกาสให้เขาทำงานได้ พวกผมนะครับท่านประธานครับ
ประธานครับ เดี๋ยวไม่เป็นไรครับนิดเดียว ฟังนิดเดียว ประท้วงครับ
ท่านประธานครับ ครับพิเชษครับฟังนิดเดียวครับฟังนิดเดียวครับผม
แล้วผมก็มีมารยาทแล้วก็รบท่านประธาน ครับ
การผมและกลุ่มคนที่เขาย้ายพักไม่ใช่คนแรกของรัฐสภาไทยที่ย้ายพัก
ครับ เพราะฉะนั้นการกล่าวหาโดยที่เอาแต่ดีใส่ ตัวเองเอาชั่วใส่คนอื่นนี่อย่าประพฤติ
ครับ ครอบครัวผมนี่เป็นครอบครัวประเทศไทยไม่ใช่ครอบ กรมครับกรมผมขอเรียนครับผมขอร้องนะครับ
ขอร้องเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับหนึ่งผู้พูดไม่ได้ระบุตัวนะครับ
สองก็คือเป็นเรื่องนอกจากไม่ระบุตัวบุคคลแล้วก็เป็นเรื่องของการ พูดในเชิงเปรียบเทียบ
ถ้าจะขอร้องก็คือว่า นักการเมืองเรา ไม่เหมือนกันทุกคนนะฮะ
ถ้าจะขอร้อง เราอภิปราย คุณธีรัตน์จะพูดก็คืออย่าไปคิดว่าทุกคนกินกล้วยหมด
อย่าไปคิดว่าทุกคนเนี่ยเลวร้ายหมดนะ ในแวดวงทุกวงการครับ
ทุกวงการรวมทั้งวงการพวกเรา มันมีสิ่งที่คุณรัฐพูดมี
แต่อย่าไปคิดว่าทั้งหมดเป็นอย่างนั้นแล้วจะทำให้ภาพของพวกเรา
ทั้งหมดทุกคนเหมือนกันเนี่ยมันไม่ใช่มันอยู่ที่ตัวบุคคลครับ
ครับก็ขอร้องครับเชิญต่อครับ
สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทย
ท่านประธานครับผมประท้วงผู้ประท้วงตามข้อบังคับข้อหกสิบ
ซึ่งผู้อภิปรายไม่ได้เอ่ยชื่อใครทั้งนั้นแล้วก็เปรียบเปยเฉย

ท่านลุกมาประท้วงเมื่อวานก็ประท้วงครับ
ซึ่งไม่ได้เอ่ยชื่อท่านเลยแล้วท่านจะไปเดือดร้อนอะไร
ผมวินิจฉัยแล้วครับ ท่านไม่ได้กินกล้วยท่านก็ไม่ต้องเดือดร้อน

และนี่นะคะก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะคะ
ระบุตรงกันว่าพลเอกประยุทธ์เป็นผู้ที่บงการการทำงานของฝ่ายนิติบัญญัติ
อย่างน่าละอายใจที่สุดค่ะ การแจกกล้วยนะคะ
เพื่อครอบงำการทำงานของสภาที่เกิดขึ้นนี้ถือเป็นผลงานของเนติบริกรค่ะ
ที่เจตนาออกแบบกติกาให้พรรคการเมืองอ่อนแอ สสจะลงมติกันยังไงก็ได้
จะสมคบคิดกันย้ายพักก็ได้จะยกมือโหวตในสิ่งที่ขัดต่อหลักการ
โดยไม่ต้องสนใจความต้องการของประชาชนที่เลือกตนเข้ามาก็ทำได้ค่ะ
แล้วก็อย่างที่ท่านประธานได้กล่าวนะคะทุกหน้าที่ทุกอาชีพมีทั้งคนดีแล้วก็คนเลว
ส่วนคนเลวจะร้อนตัวและจะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นดิฉันก็ไม่ว่านะคะ
พลเอกประยุทธ์นะคะยังมีพฤติกรรมในสภาหลายครั้ง
โดยการที่ไม่มาตอบกระทู้ที่ถามโดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
หรือเวลามาตอบค่ะก็จะตอบแบบขอไปทีตอบแบบส่งส่ง
เหมือนไม่ได้ให้มีประโยชน์อะไรให้เกิดขึ้นกับสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้เลย
และในวันนี้นะขณะที่ดิฉันได้อภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์อยู่
ก็ไม่เห็นมาสักทีค่ะรออยู่นานแล้ว
แค่นี้ท่านยังทำไม่ได้แล้วท่านจะไปบริหารประเทศได้ยังไงคะ
นี่ค่ะคือสิ่งหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นว่า
พลเอกประยุทธ์ไม่ได้เข้าใจถึงบทบาท
และไม่ได้ให้ความสำคัญของสมาชิกและสภาผู้แทนรัศดรแห่งนี้เลย
พลเอกประยุทธ์นะคะยังเป็นนายกรัฐมนตรี
ที่ขาดความยึดโยงกับประชาชนที่สุดแล้วค่ะ
รัฐมนูญฉบับลายพลางนี้ผู้ถูกเสนอชื่อให้เป็นนายกรัฐมนตรี
ไม่ต้องเป็นสอสอไม่ต้องสังกัดพักการเมือง
ทำให้เมื่อพลเอกประยุทธ์เข้าสู่อำนาจแล้ว
ก็ไม่นำนโยบายที่พักการเมือง
พักหนึ่งที่ ส่งประยุทธ์มาเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นได้ประกาศเอาไว้
และพลเอกประยุทธ์ก็ไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบอะไรนะคะ
เพราะบอกว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนประกาศไม่เกี่ยวข้องเป็นเรื่องของพักการเมืองนั้นเอง
เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่ขัดรัฐมนูลอย่างชัดเจนค่ะ
แต่ในทางกลับกันนะคะเราจะเห็นว่า
พลเอกประยุทธ์จะเลือกทำเฉพาะนโยบายของพักการเมือง
ที่มีผลประโยชน์กับตนเองและพวกพ้อง
แทนที่จะทำนโยบายเพื่อเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน
พลเอกประยุทธ์จะยอมทำเพราะทำตามข้อต่อรอง
เพราะกลัวพักร่วมจะถอนตัวออกจากการเป็นรัฐบาล
เช่นนโยบายกัญชาเสรีค่ะก็ประกาศให้เป็นกฎหมาย
ทั้งที่ยังไม่มีกรอบควบคุมใด
ทำผิดทั้งกฎหมายรัฐมนูลผิดทั้งอนุสัญญาว่า
ด้วยเรื่องยาเสพติดให้โทษของสหประชาชาติ
ผลเอกประยุทธ์ก็ยอมนะคะแม้ว่าเป็นเรื่องที่สร้างความเสียหาย
ให้กับประเทศชาติเยาวชนและสังคมโดยรวม
เพียงเพื่อที่จะให้ตนเองได้อยู่ในอำนาจต่อ
ช่างเป็นพระเด็จการที่เห็นแก่ตัวจริงๆ
นี่คือความอับประรักษ์ของประชาธิปไตย
ในแบบของพลเอกประยุทธ์จันโอชาค่ะ
ในด้านต่อไปนะคะนอกจากการทำลายระบอบประชาธิปไตย
ผ่านการทำลายกติกาและการแทรกแซงครอบงำรัฐสภา

พลเอกประยุทธ์ยังตอกย้ำวิกฤตของประชาธิปไตยไทย
ด้วยการพลักอีกหนึ่งหัวใจสำคัญของประชาธิปไตยไป
นั่นก็คือการทำลายสิทธิเสรีภาพของพี่น้องประชาชน
โดยเฉพาะผู้ที่มีความเห็นต่างกับท่าน
ผลเอกประยุทธ์นะคะเป็นผู้ที่มีพฤติกรรมเสพติดอำนาจ
มองประชาชนที่เห็นต่างเป็นศัตรู
เลือกใช้วิธีแบบอำนาจนิยม
ตามที่ท่านถนัดตอนที่เป็นทหาร
มาใช้ในการจัดการความขัดแย้ง
ชอบอ้างความสงบเรียบร้อย

เพื่อปิดหูปิดตาประชาชน
แล้วก็ปิดปากกับผู้เห็นต่าง
ด้วยการละเมิดสิทธน
ลุกขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาล
ผลเอกประยุทธ์จะสั่งการให้ฝ่ายมั่นคง
ไปติดตามคุกคามข่มขู่
และบางครั้งมีการทำร้ายผู้เห็นต่างเหล่านั้น

แล้วก็ใช้จำนวนงบประมาณเป็นจำนวนมากด้วยนะคะ
ตั้งแต่การใช้อาวุธเพื่อสลายการชุมนุม
ไปจนถึงการเล่นงานด้วยเครื่องมือทางกฎหมาย
การตั้งข้อหาเกินจริง
การจับขังและคัดค้านการประกันตัว

แห่งความหวาดกลัวในสังคมไทยเอาไว้ค่ะ
เพื่อที่จะรักษาอำนาจของตนเอง
ทุกวันนี้ก็ยังมีนักเรียนนิสิต
นักศึกษาประชาชนเป็นจำนวนมาก
ที่ถูกตั้งข้อหาถูกดำเนินคดี
จนต้องขึ้นศาลและติดคุก
ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนค่ะ
ได้รวบรวมสถิติของการถูกดำเนินคดี

เริ่มมีการชุมนุมในช่วงเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้า
ถึงเดือนมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยสิบห้านี้นะคะ
พบว่ามียอดรวมของผู้ถูกดำเนินคดีทางการเมือง
เป็นจำนวนทั้งหมดถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง คน
ในจำนวน หนึ่งพันเก้าสิบห้า คดี
ในจำนวนนี้นะคะเป็นเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปี
ถึงสองร้อยแปดสิบสองลายค่ะ
ในส่วนของการใช้กำลังเพื่อสลายการชุมนุมนะคะ
มีหลายครั้งที่เจ้าหน้าที่เข้าสลายการชุมนุม
โดยใช้วิธีที่ขัดต่อหลักสากล

โดยที่ไม่มีการประกาศแจ้งเตือนล่วงหน้า
เช่นในการสลายการชุมนุมที่แยกดินแดง
ระหว่างเดือนสิงหาคมถึงตุลาคมพศสองพัน

มีผู้ชุมนุมถูกยิง
และมีการยิงกระสุนยางไปถูกประชาชน

ในระยะประชิดอีกด้วยนะคะ

มีเยาวชนอายุเพียงสิบห้าปีเสียชีวิต

ดิฉันถือว่าเหตุการณ์เช่นนี้เมื่อเกิดขึ้น

ควรที่จะกล้าหารพอมาแสดงความรับผิดชอบ

ดิฉันอยากจะย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งนะคะ

จนถึงวันนี้ยังมีเยาวชนและประชาชน

ถูกจับคุมขังอยู่ในเรือนจำ
ด้วยเหตุผลทางการเมืองมาเป็นเวลาหลายเดือนแล้วค่ะ
เพียงเพราะพวกเขาเป็นผู้ที่เห็นต่างทางการเมือง
และกล้าลุกขึ้นมาใช้สิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐาน
ในที่พวกเขาพึงได้รับในประชาชนคนหนึ่ง
ดิฉันขอเรียกร้องความยุติธรรมให้พวกเขา
ได้รับการปล่อยตัวออกมาเพื่อสู้คดีข้างนอก
พรากและลิดลอนสิทธิเสรีภาพที่พวกเขาพึงได้รับได้แล้วค่ะ
ต่อไปนะคะท่านประธานที่ฉันจะพูดถึงตัวอย่างของ
การที่ต่างชาติได้จัดอันดับความน่าเชื่อถือของพลเอกประยุทธ์นะคะ
อย่างที่ที่ฉันได้อภิปรายไปในเรื่องของการทำลายประชาธิปไตยของพลเอกประยุทธ์ทั้งสามด้าน
ที่ที่ฉันได้อภิปรายมาแล้วนั้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำลายกติกา
ครอบงำรัฐสภาและการลิดลอนสิทธิเสรีภาพของประชาชน
จนทำให้ประเทศไทยในแปดปีนี้ตกอยู่ในวิกฤตกรรมการที่เสื่อมถอยของประชาธิปไตย
นี่ไม่ใช่เป็นเพียงข้อกล่าวหาแบบลอยนะคะ
แต่หลักฐานมันสะท้อนชัดจากการจัดอันดับด้านสิทธิเสรีภาพและด้านประชาธิปไตยขององค์กรต่างประเทศ
เป็นการจัดอันดับที่รับการยอมรับในระดับสากลทั่วโลก
ซึ่งแทบทุกองค์กรจัดอันดับให้ระบอบประชาธิปไตยภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์อยู่ในระดับวิกฤตค่ะ
ยิ่งบริหารนานเท่าไหร่ อันดับของประเทศไทยยิ่งถอยหลังลงเรื่อยๆ
องค์กรเอกชนเพื่อประชาธิปไตยเปิดเผยคะแนนความเป็นเสรีภาพของไทยในปีพศสองพัน
ว่าเป็นประเทศที่อยู่ในเกณฑ์ไร้เสรีภาพ
โดยได้คะแนนเพียงยี่สิบเก้าคะแนนนะคะจากหนึ่งร้อยคะแนนเต็ม
และในการจัดอันดับของปีนี้นะคะต่ำกว่าเมื่อปีหกสามค่ะ
ปีนั้นประเทศไทยอยู่ในเกณฑ์มีเสรีภาพบางส่วน
ได้คะแนนสามสิบสองจากหนึ่งร้อย
ก็ต่างกันไม่มากนะคะแต่ก็เป็นการสะท้อนให้เห็นว่า
ยิ่งอยู่คะแนนยิ่งตกต่ำลงเรื่อย
ที่เปิดเผยดัชนีประชาธิปไตยประจำปีหกสี่
มีการจัดให้ประเทศไทยอยู่ในอันดับที่เจ็ดสิบสองจากทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดประเทศ
และยังถูกจัดให้เป็นประเทศที่มีประชาธิปไตยบกพร่องต่อเนื่อง
เป็นปีที่สามคะแนนต่ำลงจนเกือบตกไปอยู่
ประเภทประชาธิปไตยแบบลูกผสมแล้วค่ะ
ตามหลังทั้งมาเลเซียซิงคโปร์อินโดนีเซียและฟิลิปปินส์
ไม่ทราบว่าพลเอกประยุทธ์ฟังอยู่หรือเปล่าคะรู้สึกยังไงกับข้อมูลเหล่านี้บ้าง
หรือเฉยแล้วก็ยังหัวเราะเฮฮาบนความทุกข์ของพี่น้องประชาชนต่อไป
ล่าสุดนะคะเมื่อต้นสัปดาห์นี้เองค่ะ
ทวงถามให้แก้ปัญหาเรื่องการซ้อมทรมานและอุ้มหาย
โดยใช้กฎหมายฟ้องร้องนักสิทธิมนุษยชน
ไปรับปากเขาว่าจะทำให้แล้วก็ไม่ทำตาม
พอกลับมาไทยขึ้นไปอยู่บนบันลัง
แล้วก็ยังกล้าพูดอย่างไม่อายใครว่า
ท่านเองก็เป็นผู้นำที่ไม่แพ้ใครเหมือนกัน

ที่มีนายกรัฐมนตรีที่พูดอย่างทำอย่างอย่างพลเอกประยุทธ์จันโอชา
อีกหนึ่งกรณีนะคะที่สะท้อนชัดว่าประเทศไทย
มีปัญหาในการพัฒนาประชาธิปไตย
ไม่ได้รับการยอมรับจากนานาประเทศ
ก็คือเหตุการณ์เมื่อช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมานี้ค่ะ
ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะโดยประธานาธิบดีโจไบเดน
เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมสุดยอดผู้นำประชาธิปไตย
โดยสหรัฐนะคะได้ส่งจดหมายเชิญหนึ่งร้อยชาติ
ในโลกเสรีให้เข้าร่วมประชุม
แต่ทั้งหมดนั้นไม่ปรากฏชื่อประเทศไทยรวมอยู่ด้วยค่ะ
ผลเอกประยุทธ์นะคะไม่ได้รับความน่าเชื่อถือ
และความมั่นใจ ทั้งจากภายในและภายนอกประเทศจริง
เพราะไทยถูกจัดให้เป็นประเทศประชาธิปไตย
เปราะบางไร้เสถียรภาพในสายตาของต่างประเทศ
ทำให้มีผลต่อการลงทุนของต่างชาติ
ล่าสุดค่ะมีบทความจากประเทศญี่ปุ่นประกาศว่า
พลเอกประยุทธ์ไม่สามารถแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้
เติบโตของไทยต่ำกว่าเพื่อนบ้านในอาเซียน
นักลงทุนต่างชาติไม่สนใจมาลงทุนในประเทศไทย
เพราะไม่ไว้ใจในสถานการณ์
ท่านประธานคงนึกออกนะคะว่า
จากคนไทยจะได้รับความอับอายชาวต่างชาติ
ที่มีนายกรัฐมนตรีที่มาจากเผด็จการแล้ว
คนไทยยังรู้สึกถึงความตกต่ำ
ที่มีนายกรัฐมนตรีที่ไร้ความสามารถอีกด้วยค่ะ
ดิฉันคิดว่าแปดปีที่ผ่านมา
เป็นเวลาที่มากเกินไปแล้วนะคะ
สำหรับความอดทนของประชาชนคนไทยส่วนใหญ่
ที่ไม่ได้เลือกพลเอกประยุทธ์มาบริหารประเทศ
ปีที่พลเอกประยุทธ์ใช้อำนาจเพื่อตนเอง

มัวเมากับอำนาจที่มี

มันมากเกินพอแล้วสำหรับการคุกคาม
ลอนล่วงละเมิดสิทธิเสรีภาพ
ของประชาชนผู้เป็นเจ้าของประเทศ
หมดเวลาแล้วสำหรับการอยู่ในอำนาจของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ดิฉันขอเรียกร้องเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ในสภาผู้แทนรัศดรแห่งนี้นะคะ
หากยังเห็นคุณค่าของประชาธิปไตย
หากหัวใจของท่านยังมีพี่น้องประชาชนอยู่ในนั้น

ไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันโอชาให้มากที่สุด
ด้วยเหตุผลที่ดิฉันกล่าวมา ทั้งหมดแล้วนะคะ
ดิฉันจึงไม่สามารถไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไปได้